คุณผู้ชมช่วงนี้สมเป็นวันหยุดยาวจริงค่ะ
มาท่องเที่ยวแบบนี้นะคะชายหาด

ไม่ว่าจะเป็นชนบุรีปราจีนบุรีตราดระยองพวกนี้

ลมพัดแรงลมพัดตึ้งแบบนี้เลยนะคะ

ขึ้นแน่นอนว่าวเล่นดีแน่นอน
คุณผู้ชมคะลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็เกิดจากดูตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเห็นไหมคะไม่มีเมฆเลย
เอาใครที่ไปเที่ยวทะเลไม่ต้องกลัวฝนกวนใจนะคะ
ช่วงนี้อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย

แต่การขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีหมอกเล็กน้อยนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนแหม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีฝนเล็กน้อยนะคะ

ช่วงบ่ายบ่ายจนถึงค่ำเท่านั้นส่วนเริ่มกลางคืนเป็นต้นไป
ไม่มีฝนแล้วนะคะพอลักษณะที่ทำให้เกิดฝนแบบนี้ค่ะ
ก็คือลมลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าลมหนาวเนี่ยนะคะเขามีกำลังที่ค่อนข้างปานกลางช่วงนี้
ไม่แรงมากนักจะเห็นว่าเส้นลมหนาวค่ะ
สองพันสิบแปด ยังอยู่ที่เดิมค่ะวนเวียนอยู่แถวจังหวัดที่
เป็นภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบน
แต่ว่าภาคกลางตอนนี้อากาศก็ยังคงเย็นเหมือนเดิมค่ะ
สองสามวันที่ผ่านมาลักษณะอากาศเหมือนเดิมเลยนะคะ
เหมาะแก่การท่องเที่ยวจริงจริงทีนี้ลมมันเบาแบบเนี้ย
แต่คลื่นไม่ค่อยจะเบาเท่าไหร่นะคะแต่เป็นช่วงที่อยู่ในทะเลค่ะ
ช่วงที่มีฝนกลุ่มที่มีฝนนะคะ
จะทำให้คลื่นสูงประมาณสองเมตรแต่ว่าริมชายฝั่งค่ะ
ใครไปเที่ยวไม่น่าเป็นห่วงทีนี้ตรวจสอบเรื่องของลมหนาวกันหน่อย
วันนี้สีเขียวจางลงฮะมันก็แปลกเหมือนกันนะคะ
สีเขียวบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
อากาศอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ
แต่ใครที่ไปเที่ยวก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ายังคงอากาศเย็นอยู่
เตรียมเตรียมอุปกรณ์กันหนาวไปให้ดีค่ะ
ผ้าห่มรวมถึงเสื้อกันหนาวด้วยส่วนอากาศหนาวแบบนี้ค่ะ
เชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
พระสงฆ์ค่ะบอกว่าโอ้ยจะออกมาบินทบาทแต่ละที
หนาวจริงต้องห่มผ้าคลุมไหล่สวมหมวกไหมพรมคลายหนาว
ชาวบ้านก็หนาวไม่ต่างกันค่ะสวมถุงมือถุงเท้าออกมาใส่บาทแบบนี้

เพราะช่วงนี้อากาศหนาวจัดจริงค่ะ

เขาบอกหนาวสะท้านไม่แพ้กันเลย
พระมหาดวงอำนาจสิริมงมังคโลนะคะ

เอาผ้าห่มไปแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่ขาดแคลน

เพราะว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าจะหนาวไปจนถึงช่วงไหนนะคะ
ผู้สูงอายุนี่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงนะ
เวลาอากาศหนาวบางทีก็อาจจะเกิดเหตุร้ายได้ค่ะ
เอ้าคุณผู้ชมคะถ้าช่วงนี้มีการรับบริจาคอะไรต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสำหรับน้องที่อยู่บนยอดดอยยอดภูต่าง
กระหนุงเสื้อกระหนาวเอาไปให้น้องเขาหน่อย
แต่ตอนนี้ดิฉันนะคะเสิร์ชไปด้วยว่าจะบริจาคอะไร
แต่ก็ขอดึงว่าวไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะหายไปแล้วลมมันดีด้วยนะคะ

เฮ้ยแต่เดี๋ยวว่าวว่าวนายกเหรอคะว่าวนายกกับทิศไพวันเหรอ